พอมาเจอกันมันไม่มีใครยอมใครไม่มีใครถอยให้ใคร
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถและกล้องหลังรถนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูภาพจากกล้องหลังรถก่อน
รถของในบีอายุสามสิบหกปีเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคนขับแท็กซี่นะคะ
ปรีมาเลยปรีมาเลยในมือเหมือนถือไม้มาแล้วทำอะไรโอ้โห
นี่นี่ ชนครับผมสวนกันอย่างเดียว
นี่กล้องหน้ารถฟาดใส่แบบนี้ค่ะ
โอ้โหคือตัวในบีเจ้าของรถเนี่ยเขาก็พยายามจะถอยนะคะ
แต่คนขับแท็กซี่เอาไม้ไปฟาดที่รถแล้วก็จะไปทำร้ายตัวในบีด้วย
คนที่อยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์ก็เลยต้องพยายามจะจับแยกไม่ให้เหตุการณ์
วุ่นวายมากยิ่งขึ้นในบีเสื้อสีเหลืองนะคะ เนี่ยแท็กซี่เอาไม้ฟาดรถ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
รถแท็กซี่เขียวเหลืองจอดอยู่บนถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือซอยสี่หนองแขมกรุงเทพ
คล้ายกับว่าไปต่อไม่ได้ แล้วมีรถเก๋งคันอื่นตามเข้ามาเห็นไหมคะ

ส่วนกล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นรถเก๋งสีเทาของในบีนี่ค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อเหลืองอะค่ะ
จอดอยู่ตรงกลางเลยเพราะว่าฝั่งซ้ายมันมีรถจอดอยู่ด้วยไง
แล้วกลายเป็นว่าพอถึงจุดนี้พี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ มันไปไม่ได้
รถเก๋งก็ไปไม่ได้แท็กซี่ก็ไปไม่ได้แท็กซี่ก็ถอยไม่ได้แล้วด้วยมีรถมาต่อท้าย
ก็ต้องพยายามเบียงเบียงเบียงเบียงรถเก๋งเบี่ยงหลบรถเก๋งสีเทาอะนะคะ
แต่จังหวะที่จอดประจันหน้ากันแช่กันอยู่เนี่ยก็เป็นสิบนาทีนะ
ชาวบ้านมาโบกรถให้รถเก๋งเทาของในบีก็เลยเบี่ยงซ้าย
แล้วพอจังหวะเทียบกันตรงเนี้ยปัญหามันเกิดจังหวะที่แท็กซี่กับเก๋งของในบีมันเทียบกันนี่เห็นไหมคะ
แท็กซี่เปิดกระจกรถไปเคาะรถของในบีในบีต้องข้ามไปประตูฝั่งซ้ายแล้ววิ่งไปถีบรถแท็กซี่
เนี่ยมันมาวุ่นตรงที่รถมันมาแบบเบียดข้างๆกันแบบนี้ค่ะ สุดท้ายรถก็ขับแยกกันออกไปแต่พอแยกไปแล้วมันไม่จบไง
พอแยกไปแล้วมันไม่จบจริงๆ ก็เดี๋ยวจะมีกล้องให้ดูต่อเนื่องเลยนะคะเห็นไหมในบีลงมาจากรถฝั่งซ้ายแล้วก็นี่ไปถีบรถแท็กซี่
นี่ค่ะ แล้วมันไม่จบค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะเห็นคนขับแท็กซี่ปรีมาที่รถของในบีแล้วก็ถือไม้มาด้วย
แล้วก็ไปฟาดเข้าที่รถของในบีด้วยนะคะ นี่ค่ะปรีมาเลย
คือเข้าใจว่าซอยมันแคบ แล้วรถมันเยอะ แต่แหมมันก็ต้องใจเย็นเนาะ
ถ้าจะหัวร้อนกันแบบนี้เหตุการณ์มันก็ชุนละมุนมันก็ไม่จบอะค่ะ
เนี่ยมันก็มาต่อเนื่องที่ภาพมุมนี้ว่าเห็นคนขับแท็กซี่เอาไม้ไปฟาดรถของในบี
สุดท้ายเรื่องราวมันจะลงเอยจบลงยังไง
แล้วต้นเหตุมันมีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่เราเห็นตามภาพหรือเปล่า
เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
น้องไกด์ธนกรนะคะเดี๋ยวดูก่อนไอ้ความแคบของซอยตรงเนี้ย
กว้างสี่เมตรมีเส้นแบ่งกลางรถสวนกันได้
แต่มันมีรถจอดด้วยทั้งสองฝั่งเลย
คนเห็นเหตุการณ์ค่ะนายสงครามอายุห้าสิบปี
เล่าว่าตอนเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเถียงกันใหญ่เลย

แท็กซี่ก็เลยวิ่งกลับมาฟาดเข้าที่รถเก๋ง

ตัวนายสงครามคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคือเอาจริงนะถ้าแท็กซี่ถอยหลังหลบไปนิดเดียว
รถเก๋งเขาก็ไปได้ เพราะว่ารถเก๋งเนี่ยเขาไปเต็มคันแล้ว
เหมือนกับไปไกลแล้วควรจะปล่อยให้รถเก่งได้ผ่านไป
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าแท็กซี่ควรจะถอยควรจะหลบหน่อยเพราะเก่งเทาเนี่ยเลยไปเต็มคันแล้ว
ตีเขา แท็กซี่มันก็มาทุบรถเก๋งเขาอะ อ่า
จะปีไปคล่อมจะเอาอะไรเขาถืออาวุธอะไรครับ เป็นไม้ ไม้ เออเขาจะตีแต่เขา
แต่แท็กซี่เขาก็บอกว่าแท็กซี่ควรจะถอยควรจะหลบหน่อยเพราะเก่งเทาเนี่ยเลยไปเต็มคันแล้ว
แล้วพี่ได้เข้าไปห้ามไหม ห้ามดิไม่ค่อยมีนะมีแต่
เห็นกันเขาก็จะยอมกันแต่ว่ามีคู่นี้แหละเขาไม่ยอมกัน
แต่จริงจริงถ้าแท็กซี่ถอยหลบหน่อยนะรถคันนั้นก็ไปได้เพราะเขาขึ้น
มาเต็มลำจะสุดตูดรถพลิกอัพนี่อยู่แล้วอะ เออ
แท็กซี่หลบหน่อยก็ไม่มีปัญหาแล้วเขาไม่หลบ คนเห็น
เหตุการณ์บอกว่าแท็กซี่ควรจะถอย ควรจะหลบหน่อยเพราะเก๋งเทาเนี่ยเลยไปเกือบเต็มคันละอืม
แต่แท็กซี่เขาก็บอกว่า มันมีรถต่อท้ายรถเขานะ เห็นไหมหลั
แท็กซี่อะ มันมีรถมาต่อท้ายเต็มเลย
ทีนี้ค่ะตัวในบีเก๋งเทาอะนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทร
ศัพท์นะคะบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองก็ขับรถเข้าไปในซอยพอไป
ถึงทางเบี่ยงก็เบี่ยงออกขวาจนเกือบจะพ้นอยู่แล้ว
ซี่ขับมาพอดีพยายามจะขับสวนขึ้นมาไม่ยอมให้ไปไม่ยอมให้ตัว
ฝั่งเก่งเทาอะไป ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจอดนิ่ง
อยู่แบบนั้น ห้านาทีกว่า กลายเป็นว่าไอ้ตอนจอด
มันก็มองกันไปมองกันมามองหน้ากัน
ทางฝั่งท้ายแท็กซี่รถเริ่มมาต่อต่อต่อต่อจนยาวขึ้นเรื่อย
เรื่อย ชาวบ้านก็เลยมาช่วยดู ก็พยายามจะบอก
แท็กซี่ขยับรถหน่อยสิขยับหน่อยคือชาวบ้านบอกให้
แท็กซี่ขยับอยู่ตั้งหลายรอบแต่แท็กซี่ไม่ขยับเลยสุดท้าย
แท็กซี่ก็ขยับถอยหลบเบี่ยงให้นิดนึงแต่จังหวะ
ที่เนี่ยมันมาจอดข้างกันแบบเนี้ย ตัวใน
เก๋งเทาอะบอกว่าแล้วทำไมแท็กซี่ต้องเปิดกระจกมาด่าด้วย
เปิดกระจกมาด่าเฉยเลยก็เลยต้องด่า
คืนจากนั้นแท็กซี่ทุบหลังรถ ตัวเองก็เลยต้องลง
จากรถคือลงฝั่งซ้ายอะแล้ววิ่งไปตั้ง
จะถามคนขับแท็กซี่ว่ามาทุบรถเขาทำไมแต่คนขับ
แท็กซี่ขับพุ่งหนีไปเลยตัวเองก็เลยจำเป็น
ต้องกระโดดถีบแท็กซี่ไปครั้งหนึ่ง

ที่เราต่างคนต่างขับรถ

รู้เป็นอะไรเนาะว่าทำไมถึงต้องทำ

แต่ว่าคือตั้งใจหาเรื่อง
ตัวในบีเก๋งเทาอะนะคะเสื้อสีเหลืองในคลิปอะนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้มีแผลด้วยนะกระดูกส้นเท้าแตกเพราะว่าล้มตอนวิ่งหนี
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่บาดแผลจากการต่อสู้อะไรอะไม่มีเพราะว่าหลบทัน
ส่วนรถค่ะได้รับความเสียหายกระโปรงหน้ากันชนหน้า
ก็ที่ถูกแท็กซี่มาทุบอะนะคะก็น่าจะซ่อมค่าซ่อมเป็นหมื่นเหมือนกันอะ
ทีนี้พอรักษาตัวเสร็จก็จะแจ้งความเพื่อนำตัวคนขับแท็กซี่
มาชดใช้ค่าเสียหายค่ะ